คุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวความสุขสนานนะครับ
แล้วก็ลีลาความมันในการแข่งขันทำขนมเปียกปูน
โอ้โหหลายคนไม่กล้าทานเพราะมันเปียกปูน
แต่ว่านี่ขนมเปียกปูนี่ทานได้นะครับคุณผู้ชมครับ

แต่มันคือขนมเปียกปูนอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ

เขามารวมตัวกันทำขนมจริงหรือเปล่า

อันนี้คือพัดเปียกปูนหรือว่าจะเป็นลมกันคะ

เป็นการทำขนมเปียกปูนที่มันที่สุดในโลกเลยแหละครับ

บรรยากาศการแข่งขันทำขนมเปียกปูนของชาวบ้าน
กว่าสิบสองตำบลในวัดหนองกลางด่าน
ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เป็นงานสืบสารประเพณีสงกรานนะครับ
โดยผู้เข้าแข่งขันต่างใส่ชุดย้อนยุคสีสันสวยงาม
ออกลีลาท่าเต้นโยกย้ายใส่สะโพกตามจังหวัดเสียงเพลง
แตรวงแบบนี้สนุกสนานเลยทีเดียวครับ
เรียกเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มได้ทั้งงานเลยทีเดียว

มาพร้อมกับวัตถุดิบอุปกรณ์แล้วก็เตรียม

อุปกรณ์ก็มีเตรียมแล้วนี่กวนทำขนมเปียกปูนเยอะแยะมากมายเลยเลยทีเดียวนะครับ
นี่มีหลายสีเลยนะทำขนมเปียกปูนวันนี้เนี่ยมีทั้งสีขาวสีเขียวสีดำ
นี่สีเขียวต้องกวนแบบเร็วอย่างนี้ไม่มีเทคนิคอะไรไหมหรือต้องลีลาไว้ก่อนเลย
มันมีเทคนิคด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใส่ลีลาความมันนิกพัฒน์กับ
ลาดีแล้วต้องรสชาติดีด้วยนะคุณนะ

พอเสร็จป๊าบเขาก็จัดจานใส่กระทง
ลงไปแล้วก็โรยด้วยมะพร้าวสวยงามน่ากินเลยทีเดียว
งานนี้เขาก็มุ่งหวังแล้วครับว่าจะอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
แล้วก็ขนมไทยโบราณอย่างขนมเปียกปูนไม่ให้ศูนย์หายไปนะครับ

มันเป็นสีของ ธรรมชาติดิ สีใบเตย
คือเรียกว่าเมื่อกี้เราเห็นคนจากที่เป็นเหลวจน
แล้วก็มาโรยมะพร้าวอู้น่าทาน มากเลยอะ

ใครได้เคยลองทานแล้วก็ติดอกติดใจกันเป็นแถวโอ้โห
แล้วก็มาทำกันแบบนะเป็นหมู่คณะแบบนี้
ก็สร้างความสมัครสมาธิสามัคคีภายในชุมชนด้วยนะ